มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาหลอน
เขาคิดว่าตำรวจเนี่ยจะมาจับเขาทีนี้พอหลอนแบบนี้ก็เลยมุดท่อค่ะ
แล้วก็จะหนีตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพสิ
กู้ภัยก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเจ้าตัวเนี่ยอยู่ในสภาพที่โอ้โหหมดแรงแล้ว
ใช่ค่ะอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ช่วยกันค้นหาผู้ชายคนนี้เขาอายุสามสิบสามปี
ไปในท่อที่เป็นท่อคลองส่งน้ำ
อยู่หลังแอร์พอร์ตลิงค์มักกะสันนะคะ
แล้วคุณคิดดูสิมันก็มืดอยู่นะ
กู้ภัยเขาก็ต้องใช้ไฟส่องสว่าง
เอาพัดลมระบายอากาศเข้าไปตรวจสอบในท่อระบายน้ำ

ถึงเจอผู้ชายคนนี้อยู่ในสภาพที่เขาอ่อนแรง

ท้ายที่สุดออกมาในสภาพที่ดูสิ

ใช่แล้วเขาออกมาในสภาพกางเกงตัวเดียว
ก็นำตัวออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎ
โดยรอปภภายในโรงภายในโรงงานรถไฟมักกะสันเนี่ยนะคะ
คือนายเอกวิทย์เที่ยงสายเขาบอกว่า
ผมไปเจอผู้ชายคนนี้แช่อยู่ในคลองส่งน้ำ

แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ฟังรอปภนะ

ตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะมุดเข้าท่อ
ทีนี้รอปภเห็นท่าทางไม่ดีแล้วเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามหน่อยซิว่ายังไงล่ะเฮ้อพี่ถึงมุดเข้าไปแบบนี้

เออคือเขาบอกว่าคือผมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจนน้ำมันหมด
พอน้ำมันหมดผมก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าผมไปจอดรถทิ้งไว้ที่ไหน
ทีนี้เขาก็ถามต่อว่าเอ้าแล้วทำไมถึงต้องกระโดดไปในน้ำแบบนั้นล่ะ
ท้ายที่สุดตัวผู้ชายคนนี้เขาหลอนเขาคิดว่ามีตำรวจมาตามจับ
คือเครียดจากปัญหาทางบ้านมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็หลอนอีกคิดว่าตำรวจตามมาจับ
กระโดดมุดท่อตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
แต่ทีนี้ตอนมุดท่อไปเนี่ยอยู่ดีนะ
หน้าคุณพ่อแวบขึ้นมาคิดถึงพ่อ

ซึ่งตำรวจก็ประสานให้ญาติมารับตัวต่อไปด้วย
ต้องไปตรวจสอบด้วยนะว่าอาการหลอนที่ว่ามันเกิดจากอะไร
มีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า